มาดูกันต่อข่าวนี้นะคะสถานการณ์โควิดตอนนี้ต้องบอกว่า

ยิ่งเมื่อวานนี้นะคะพอรัฐบาลเขาประกาศคุมเข้มพื้นที่เข้มก็ไปอีก
โอ้โหพ่อแม่พี่น้องเดือดร้อนกันมากมายค่ะ
น้ำใจคนบันเทิงกันมาไม่หยุดเลยนะคะ
มีดาราหลายคนเปิดพื้นที่ส่วนตัวในโลกโซเชียล
บางคนนะคะก็เปิดพื้นที่เฟซบุ๊คส่วนตัวค่ะ
อย่างพี่บอลเชิญยิ้มคนนี้นะคะก็โพสต์ข้อความพี่น้องคนไทยค่ะ
แล้วก็เปิดให้พ่อค้าแม่ขายเนี่ยมาโพสต์ขายของกันในคอมเมนต์กันอย่างเต็ม
พี่บุ๋มปนัดดานี่นี้เลยนะคะ
นอกจากตัวเองจะลงพื้นที่แล้วนะคะก็ได้โพสต์ภาพบอกว่า
เปิดตลาดกันค่ะไม่ค่าแผงแล้วก็อวยพรให้ขายดิบขายดีกันทุกร้านเลยค่ะ
ต่อกันที่คนนี้เลยนะคะคุณเอ๋พรทิพย์ค่ะ
ประกาศเช่นเดียวกันนะคะบอกว่าร้านอาหารร้านไหนที่โดนผลกระทบ
สั่งวัตถุดิบมาแล้วเหลือโอ้โหอันนี้ปัญหาหลักเลยนะนะคะ
ก็มาโพสต์ฝากร้านได้เลยเพราะเข้าใจหัวอกคนค้าขายเหมือนกันค่ะ
เช่นเดียวกับคุณจ๊ะนงพนีค่ะช่วยเป็นสื่อกลางให้คนค้าขายที่เดือดร้อน
ติดต่อที่เพจเจ๊คิมกินรอบวงค่ะเพื่อประชาสัมพันธ์ให้แบบไม่คิดเงิน
โอ้โหคนทักเข้ามาเยอะมากจริงค่ะ
ดีมากเลยนะคะแล้วก็ยังไม่หมดนะคะเมื่อวานนี้ค่ะ
ดาราเนี่ยเขาก็ เปิดพื้นที่อีกมากมายเลย
ใช่ค่ะเยอะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณกระแตอาสยามเมพิชชนาธิ
ตาลีเจรวนลดีเจบุ๊กโกะก๊อฟพิชยะก๊อฟอนุวัฒน์เป็นต้นนะคะ
ส่วนทางด้านคุณนุ้ยสุจิราเนี่ยก็อัดคลิปลงไอจีส่วนตัวด้วยค่ะ
ก็ส่งกำลังใจถึงร้านอาหารที่ได้รับผลกระทบจากการประกาศ
ที่บอกว่าห้ามนั่งในร้านเนาะในพื้นที่สีแดงเข้มนั่นเองนะคะ
ร้อมกับให้ร้านอาหารมาฝากร้านในไอจีของเธอได้เลยไปฟังคุณนุ้ยหน่อยค่ะ
สามารถที่จะมาฝากร้านกันได้เลยนะคะ ด้านล่างนี้นะคะ
สามารถฝากกันได้เลย เราต้องรอดไปด้วยกันนะคะ
เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ สู้ๆนะคะ อะสู้ๆค่ะสู้ๆค่ะ ค่ะแต่ละคนก็ต้องสู้กันไปนะคะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่เปิดพื้นที่ช่วยเหลือคนค้าขายนะกำลังใจจากคนบันเทิงค่ะในรูปแบบของเสียงเพลง
ก็มีเหมือนกันนี่เลยพี่ปูพงศิษฐ์คัมภีร์ค่ะแต่งเพลงใหม่ให้กำลังใจพี่น้องคนไทย
ที่กำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากจากผลกระทบของโควิดระบาดค่ะ
ชื่อว่าเพลงเธอจ๋าไปฟังบางช่วงบางตอนกันนะคะ
จากใจพี่ปูจริงๆจ้า อืม เศร้าให้พอ เหนื่อยและท้อ ให้พอใจ ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ ก้าวต่อไป
ก็สไตล์แบบว่ากินใจนะคะ
เนื้อหาตรงใจคนลำบากอยู่ตอนนี้คุณผู้ชมค่ะแล้วก็